มาดูเหตุใหญ่นะครับกรณีการเสียชีวิตของประหลัดอำเภอฝ่ายป้องกัน
อำเภออนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งมีลักษณะถูกยิงเสียชีวิตภายในรถ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
รถไปตกข้างทางถนนสายนาด้วงเมืองเลย
ที่ตำบลนาดินดำแต่ปรากฏว่าไปมา
เป็นลักษณะของการถูกยิงเสียชีวิต
ขมับขวาทะลุขมับซ้ายทะลุเพดานรถอีกนะครับ
กลายเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าจะยิงตัวตายกันแน่
ตอนนี้ทางพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็ไปรับศพของลูกชายนะครับ
เรื่องต้นทั้งสองคนไม่ติดใจ
แต่ก็ไม่คิดว่าลูกชายนั้นยิงตัวตาย
อาจจะเกิดจากเหตุปืนลั่นนะครับ
โดยจ่าสิบเอกสุรเจตศรีเกษมและนางดิตยรัฐศรีเกษม
พ่อและแม่ของจ่าเอกนัทธวุฒิศรีเกษม
หรือว่าประหลัดไอซ์ประหลัดป้องกันอำเภอนาด้วง
จังหวัดเลยอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่เขาเคยโด่งดังในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
บอกว่าข้าราชการหล่อบอกด้วย บอกต่อด้วย
ก็ประหลัดไอซ์ก็เป็นคนหนึ่งที่ติดโผล่ข้าราชการหล่อ
ถูกยิงบริเวณขมับขวาเสียชีวิตอยู่ภายในรถยนต์
ก็พ่อแม่ได้เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกกิติแดงสมบูรณ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรนาดินดำจังหวัดเลย
เพื่อเตรียมรับร่างลูกชายไปบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา๓วัน
ที่วัดหนองไซอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะครับ
เพราะว่าเป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดของประหลัดไอซ์

ก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
แต่ไม่คิดว่าลูกจะยิงตัวตาย
คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะปืนลั่นมากกว่าครับ

สาเหตุน่าจะมาจากเกิดการเกิดอุบัติเหตุ
เพราะผมไปยืนดูแล้วสังเกตดูรอยวิถีกระสุนแล้ว
เหมือนกับมันเป็นการอุบัติเหตุซะมากกว่าครับ
จากการที่ผมดูร่องรอย ไม่ติดใจครับ ไม่ครับไม่ครับ ก็คือไม่ติดใจว่า ลูกชายโดนฆาตกรรม สาเหตุน่าจะประมาณว่า อุบัติเหตุจากปืนลั่นมากกว่า อุบัติเหตุจาก ครับผม ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาดินดำบอกนะครับว่าขณะนี้เร่งตรวจ
สอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น จากการตรวจที่เกิดเหตุบนถนน พบรอยเบรกล้อรถยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ก่อนจอดนิ่งอยู่บนไหล่ทาง ซึ่งไม่พบว่ามีบุคคลที่ สาม
มาเกี่ยวข้องตรงรอยเบรกล้อรถเนี่ยตำรวจก็ติดใจ
งสัยเหมือนกันนะเอ๊ะหรือจะเป็นการยิงตัวตายขณะขับรถ แล้วเกิดรอยเบรกเอ๊ะแต่ภาพออกมาก็ปรากฏว่าตอนเกิดอุบัติเหตุมีข้าราชการสองคนมา

ยังมีคนถ่ายคลิปได้อยู่เลยว่า
หลัดไอซ์ออกมายืนนอกรถ
และหลังจากนั้นก็เสียชีวิตภายในรถ

ยังเป็นปมปริศนาสำหรับคดีนี้
ปมการยิงตัวตายจากการสอบปากคำเพื่อนร่วมงาน
ก็ทราบว่าผู้ตายมีนิสัยบร่าเริงมีเพื่อนเยอะ

แต่ช่วงเกิดเหตุอาจขาดความระมัดระวัง
จนอาจจะเกิดปืนลั่นก็เป็นได้
เรื่องนี้เมื่อวานนี้ถูกโยงไปถึง
ภาพถ่ายคลิปที่ถ่ายได้เป็นวิญญาณอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

รอตำรวจเขาแกะรอยแล้วก็สืบเชิงลึกนะครับ